ทุกคนยังคงทวงถามคำถามเดิม
รัฐบาลทำอะไรอยู่นายกทำอะไรอยู่

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็เตรียมประชุมหารือทุกหน่วยงานวันนี้นี่แหละ
บูรณาการแก้ปัญหาฝุ่นละอองที่สูงเกินค่ามาตรฐานให้มีความเหมาะสม

ลำดับแรกเขาบอกว่าต้องหาสาเหตุของปัญหาให้เจอก่อน
ถึงจะสามารถวางมาตรการแก้ปัญหาต่อไปได้อย่างตรงจุด

ก่อนหน้านี้มีการสั่งการให้ทั้งกรุงเทพมหานคร
กระทรวงคมนาคมไปตรวจสอบรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล

แล้วก็กวดขันยานพาหนะที่ปล่อยควันดำด้วย
กำชับผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าให้เข้มงวด

จนถึงหยุดกิจกรรมการก่อสร้างที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองชั่วคราว
รวมถึงรณรงค์ประชาชนลดการใช้รถส่วนบุคคล
มาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้น
เพราะเชื่อว่าน่าจะสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองได้
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่
เมื่อวานนี้ค่ะกรมการค้าภายในก็มีการประสานกับ
โรงงานผู้ผลิตหน้ากากอนามัยกว่าสิบแห่งแล้วด้วยเหมือนกัน

ก็ประสานให้นำมาวางขายให้ผลิตเพิ่มขึ้น

ก็เป็นหมื่นชิ้นเลยนะคะจนกว่าสินค้าจะหมด
บรรเทาปัญหาสินค้าขาดตลาด
เพราะว่าประชาชนตอนนี้มันไม่ใช่แค่ต้องการแต่มันคือจำเป็นต้องใช้ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กรทมเองก็พยายามใช้รถดับเพลิงสองคัน
ฉีดพ่นน้ำขึ้นไปยังอากาศและพื้นถนนทั้งกลางวันกลางคืนอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อจะกำจัดแล้วก็บรรเทาปริมาณฝุ่นละอองในอากาศให้ลดลงกว่าเดิม
รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทหารอากาศ
แพทย์ทหารอากาศพร้อมทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กรทม.

แจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่สถานีรถไฟฟ้าจตุจักร
ย้ำด้วยบอกว่าประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอย่าเพิ่งตื่นตูมนะ
ถ้าเราเจอปัญหาค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในช่วงนี้
จริงๆมันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนั่นแหละในช่วงอากาศเปลี่ยนไม่มีลมแถมการจราจรก็ติดสะสมด้วยยิ่งช่วงนี้ก่อสร้างกันเยอะในเมืองหลวงค่าฝุ่นมันเลยสะสมเยอะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำแต่จะเกิดในระยะสั้นก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
บินโปรยละอองน้ำบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองจำนวน สาม รอบในพื้นที่ดอนเมืองและเขตจตุจักรนะคะ
แล้วก็กรมฝนหลวงก็ได้ส่งเครื่องบินอีกสองลำขึ้นจากสนามบินอุตภัวจังหวัดระยอง
บินมาโปรยสารเคมีสองตันในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาทำฝนเทียมรอบกรุงเทพด้วย
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยสภาพอากาศเหมาะแก่การทำฝนเทียม
ขึ้นบินเที่ยวแรกตอนสิบโมงเช้าและเที่ยวที่สองบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
ซึ่งกรมฝนหลวงสรุปปฏิบัติการเมื่อวานว่า
ก็ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในพื้นที่กรุงเทพ
เช่นเขตราชเทวีพญาไทยจตุจักรแล้วก็หนองจอก
ส่วนที่ปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
ก็ช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศได้ดีระดับหนึ่ง
ซึ่งปฏิบัติการนี้จะออกบินทุกวันวันละสองรอบ
คือสายและบ่ายจนถึงวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะ

มีคอนโดมิเนียมในกรุงเทพที่เป็นตึกสูง
เขาให้พนักงานไปฉีดพ่นน้ำลงมาจากดาดฟ้าคอนโดด้วย

ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้ฝุ่นมันลดลงเยอะที่สุด